เชื่อว่าท่านผู้ชมเคยเห็นข่าวเรื่องรักแท้ไม่มีวันตายเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะฮะ
แต่เวลาผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นด้วยนะครับ
หลังจากผ่านมาเกือบปีนะฮะเรื่องราวนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าท่านจำได้นะครับบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดรัชบุรี
นี่ฮะ คือสามีเนี่ยแม้ว่าภรรยาจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ก็ยังเก็บศพเอาไว้ที่บ้าน แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนกับมีชีวิตเลยนะ
เอาข้าวเอาน้ำมาให้เปิดเพลงให้ฟังมาพูดมาคุย
บอกเล่าทุกสิ่งทุกอย่างว่าวันนี้ไปทำงานที่ไหนไปเจออะไรยังไงมาบ้าง
นะครับฝ่ายสามีนะครับก็คือพันเอกไพรวันเอี่ยมคณานะครับ
ท่านเป็นอดีตในทหารนะฮะส่วนภรรยาที่เสียชีวิต
คือนางสาวศาสิวิมลเอี่ยมคณาอายุห้าสิบหกปีนะครับ
ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาสามสิบห้าปีก่อนที่ภรรยาของพันเอกไพรวันเนี่ย
จะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นทางครอบครัวก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะครับเก้าคืน
จัดงานศพทุกอย่างนะเหมือนกับทีมงานแต่งงาน
แต่ พันเอกไพรวัลเลือกที่จะเก็บศพภรรยาไว้ที่บ้านนี่นะฮะ
ไม่ชาปนกิจ แต่ทีเนี้ยเวลาผ่านมาเนี่ย ค่ะ
ตั้งแต่กุมภาพันธ์เนี่ยมาถึงตอนนี้นี่
เกือบปีก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้ง
เพราะว่าหลังจากพิธีชาปนกิจไปเรียบร้อยนะฮะเสร็จพิธีชาปนกิจ
ผ่านมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่พันเอกไพรวัลยังทำกิจวัตรทุกอย่างเหมือนเดิม
นะเหมือนกับว่าภรรยายังมีชีวิตอยู่ ข้าวของทุกอย่างเนี่ยเก็บไว้เหมือนเดิม
ทุกเช้าก่อนออกไปทำงานนำข้าวมาให้ค่ะอ่านี่นะฮะ
จุดทูบชวนพูดชวนคุยบอกว่าจะไปไหนบ้างจะไปทำอะไรบ้าง
กลับมาถึงบ้านจุดทูปคุยกับภรรยาอีกเล่านู่นนี่นั่นให้ฟัง
ไปเจอเรื่องเครียดแบบไหนสุขสมหวังอะไรยังไง
เล่าให้ฟังทุกอย่างทำเหมือนกับว่า ภรรยายังไม่ไปไหน อืม
แต่เนี่ยฮะ ที่ทำทุกอย่างเหมือนเดิมทุกวันทุกวันเนี่ย
พันเอกไพรวันบอกว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้น
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่พันเอกไพรวัลบอกว่าอย่างนี้ครับ
ทุกคืนก่อนจะถึงวันพระ พันเอกไพรวันและคนในบ้าน
จะได้ยินเสียงเหมือนมีคนลากเก้าอี้ลากโต๊ะจัดของ
คล้ายกับเตือนว่าอย่าลืมทำบุญนะเดี๋ยวจะวันพระ
ภรรยาของพันเอกไพรวัลเนี่ยเธอชอบทำบุญใส่บาท
ค่ะนี่นะฮะ คืนสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
พันเอกไพรวัลบอกว่าไปทำธุระนอกบ้านได้ไปเจอคนจนเหนื่อย
เครียดเลยนะนอนก็ไม่หลับเช้าสิบแปดตุลาคม
นำข้าวมาให้ภรรยาตามปกตินำอาหารมาให้แล้วจุดทูปบอกภรรยา
บอกวันนี้มีนัดนะต้องไปฟังอบรมกับทางกรกตที่ราชบุรี
ตอนสิบโมงเช้า แล้วเผลอหลับไป จะหลับหลับตื่นตื่นหรือว่าฝัน
ยังไงก็ไม่รู้พันเอกไพรวัลบอกว่าอยู่ดีมีเสียงคน
เคาะประตูห้องสี่ห้าครั้ง เหมือนกับภรรยามาปลุกเพราะมันต้องตื่น
แล้วเดี๋ยวต้องไปฟังอบรมกับกรกตแล้วตกใจตื่นฮะรีบไปอบรม
ทันเวลาสิบโมงไม่อย่างนั้นไม่ทันแน่จากนั้นทุกวันเสาร์อาทิตย์
ฝันเห็นภรรยามาพูดมาคุยด้วยนะ อย่างเช่นบอกว่าวัน
อาทิตย์ชาวบ้านจะหยุดอยู่กับบ้านให้รีบตื่นแต่เช้านะ
ออกไปพบป่าชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเช้ามืดมีเสียงเคาะประตูเรียกให้ตื่น
ออกไปดูหน้าบ้านไม่มีคน ช่วงวันรับสมัครเลือกตั้งนายกอบตฝันเห็นภรรยา
มาขอไปสมัครด้วยอยากไปเป็นกำลังใจให้ ก็เอารูปภรรยานั่งรถสำล้อถีบไปด้วย
เพราะภรรยาชอบนั่งสำล้อถีบอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
พันเอกไพรวัลบอกว่าเดิมเนี่ยตั้งใจนำร่างไปฝังหลังพิธีชาปนกิจ
โดยลูกชายคนเล็กอุปสมบทให้แม่ด้วยแต่รักและผูกพันกับภรรยามากจริง
จึงอยากอยู่ร่วมกันจนวันตายส่วนตัวแล้วไม่คิดว่าภรรยาจากไปไหน
แม้จะอยู่คนละพบแต่ก็ไม่เป็นไรด้วยความรักเนี่ยฮะก็เลยเขียนจดหมงจดหมาย
คำสัญญาอะไรไว้ประมาณอย่างนี้นะครับนี่เขียนไว้หมดเลยนะฮะ บอกจะอยู่
จะเก็บเอาไว้หมดนะจะอยู่ร่วมกันทั้งชาตินี้ชาติหน้าตลอดไป